ที่สำคัญตอนนี้มีเรื่องที่มันน่ากลัวกว่านั้น

มันมีการทำหน้ากากอนามัยแบบรีไซเคิล

แล้วที่สำคัญส่งออกไปขายแล้วกว่าสองแสนชิ้น
นั่นหมายความว่ามีคนซื้อแล้วนำไปใช้แล้วสองแสนชิ้นนะครับ
คุณคะคำว่าอนามัยไม่เท่ากับรีไซเคิลนะคะ
อย่าลืมนะผิดกฎหมายมีคนโดนจับไปแล้วนะครับ
เคสที่คุณผู้ชมเห็นในภาพตอนนี้

ตำรวจชุดสืบสวนสพวิหารแดงนะฮะ
จังหวัดสระบุรีสรุปสำนวนคดี
แล้วก็มีการส่งตัวผู้ต้องหาคือนางจินตนาและพวกรวมสามคน
เขามีความผิดเขาไปรีไซเคิลหน้ากากอนามัย
แล้วก็ไปขายถูกจับสิครับนะฮะ
ส่งไปฝากขังต่อสารจังหวัดสระบุรี
ดำเนินคดีสามข้อหาใครทำฟังให้ดีครับ
ข้อหาแรกขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือปริมาณแห่งของนั้นอันเป็นเท็จ
ข้อหานี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค้าของเก่าโดยไม่ได้รับอนุญาตและสามช่อกงประชาชน
ข้อหานักนะกับเรื่องของการทำหน้ากากอนามัยมือสองนะฮะ
นอกจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาบ่อแสหน้ากากรีไซเคิลตามแผงร้านขายสินค้าต่างๆของราคาถูกรวมทั้งร้านขายยาและร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ด
เพราะว่าอาจจะมีการเล็ดลอดไปวางจำหน่าย
ราคาชิ้นละสามบาทครับประกาศขายผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วทั้งหมดทั้งมวลเป็นหน้ากากรีไซเคิลส่งขายไปแล้ว ยี่สิบ วันคุณผู้ชม

ส่วนข้อมูลของตำรวจหลังมีการสอบสวนเจ้าของร้านขายของเก่าอยู่ที่หมู่แปดตำบลหนองหมูอำเภอวิหารแดงที่สระบุรีก็ทราบมาว่า
ทางเจ้าของร้านขายของเก่าได้ประมูลหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว
ประมูลของใช้แล้วมาจากโรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งพัน กิโลกรัม
ประมูลหน้ากากมือสองมา หนึ่งพัน กิโลจากนั้นนำไปเก็บไว้แล้วก็ขายต่อให้กับนางจินตนากับพวก
หลังจากนี้จะมีการเรียกพยานและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบประคำเพิ่มเติมและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อย่าทำเลยครับเห็นใจคนซื้อไปใช้ดีกว่าเนอะ
คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันในการหยุดยั้งนะคะไม่ใช่แพร่กระจาย
และไม่ใช่หาโอกาสทำเงินจากเหตุวิกฤตแบบนี้ เราเป็นเพื่อนมนุษย์กันนะ เราต้องช่วยเหลือกันนะคะ